ตอนแรกก็ดิฉันก็ตกใจเอาลูกต้องไปหาหมอหรือเปล่า
คือจัดได้ทุกรูปแบบการโชว์
ไม่ว่าจะเป็นตลกไม่ว่าจะโชว์หมอลำเรียกมาเลยค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตั๊กกะแตนเนี่ยเป็นลูกทุ่งสาว
ขายดีอีเวนต์แน่นแต่งตัวจัดจ้านทุกย่านเลยค่ะ
วิพงวิพาอาทรงอโศกที่ไหนก็คือแบบจัดจ้านมาก

เพราะขึ้นชื่อตั๊กกะแตนโอ้โหเสื้อผ้าเต็ม

คือถ้าไปดูในเฟซบุ๊คโอ้โหแต่งตัวเก่งยิ่ง

กะแตนใส่ใจทำการบ้านให้เข้ากับสถานการณ์
เพราะอะไรรู้ไหมคะดูพวงมาลัยสิคะเต็มฟูไปหมดค่ะ
อย่างชุดล่าสุดนะคะไปออนทัวร์ทั่วประเทศไทยค่ะชุดนี้

ตั๊กกะแตนมาในชุดรัดรูปสีดำพร้อมโบชมพูกลางอก
เสริมกิมมิกเล็กกับทรงเปียปลอยหวานเขากำลังฮิตนี่

ตั๊กกะแตนบอกกับเรานะคะว่าดิฉันตั้งใจมาก

ได้ดูของสวยงามมันก็ยิ้มออกค่ะ
ส่วนส่วนเรื่องโชว์นั้นนะคะตั๊กกะแตนก็ไม่พลาดค่ะ
ประกาศเลยชัดเจนดิฉันคือลูกทุ่งสาวไบโพล่า
รับงานทุกประเภททั่วราชนาจักร
งานบุญงานบวชงานประกวดงานร้องหมอลำ
งานเต้นหน้าห้านน้องแตนคนนี้จัดให้
ตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่เอาเจ้าภาพคนไหนจองโลดจ้ะ

โห จริงชุดนี้ใส่แป๊บเดียวอะ
แต่คนทำก็น่าจะนานอยู่
แตนเป็นคนที่ค่อนข้างเต็มที่กับทุกงาน
ก็อยากให้แฟนแบบได้เห็นภาพเราใหม่อะไรอย่างนี้
ไม่จำเจแล้วก็เราเต็มที่กับงาน

สามารถจัดจ้านจัดได้นะคะทุกการโชว์อารมณ์จริง